ช่วงนี้มาที่ความคืบหน้าของการขนย้ายเสือโครงซึ่งเป็นของกลางที่วัดป่าหลวงตาบัวครับ
ล่าสุดทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานนะครับ
ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดครับพร้อมสั่งสอบเส้นทางลักลอบค้าสัตว์ป่าด้วย
หลังเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพบซากลูกเสือโคร่งจำนวนมาก ภายในวัดป่าหลวงตาบัว อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ล่าสุดพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด พร้อมสั่งการให้ตรวจสอบซากเสือทั้งหมดที่พบ ว่าไปเชื่อมโยงกับกระบวนการค้าสัตว์ป่า หรือเตรียมนำไปใช้ในวัตถุประสงค์ใดหรือไม่
หาข้อมูลเส้นทางขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าอยู่แล้ว
ส่วนจะมีการประสานหน่วยงานต่างประเทศเข้ามาร่วมตรวจสอบหรือไม่
เป็นอำนาจของพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติ
และมองว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีความซับซ้อน
คาดว่าจะได้ข้อสรุปเรื่องดังกล่าวในการดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องในเร็ววันนี้ครับ
นอกจากนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ยังสั่งการให้ตำรวจทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
เร่งตรวจสอบว่ามีการลักลอบเลี้ยงสัตว์ป่าคุ้มครองอีกหรือไม่
หากพบว่าผู้ใดกระทำความผิดก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติระบุว่าได้สั่งการให้ผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีตั้งชุดทำงานเพื่อตรวจสอบและทำคดี
กรณีไปพบซากสัตว์ป่าภายในวัดป่าหลวงตาบัวโดยตรงหนึ่งชุดนะครับ
และมอบหมายให้พลตำรวจเอกสุเทพเดชรักษาที่ปรึกษาศัลยบัตรสิบ
กำกับดูแลคดีนี้อีกชั้นหนึ่ง
โดยแนวทางการทำคดีเบื้องต้นต้องดูรายละเอียดและความชัดเจนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนจะพิจารณาคดีซึ่งคดีนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ถือเป็นผู้เสียหายต้องเข้าไปแจ้งความครับ
ส่วนจะมีการประสานงานเพื่อหาเส้นทางการละลอบค้าสัตว์ป่าในต่างประเทศหรือไม่
ต้องพิจารณาว่ามีใครเกี่ยวข้อง
ซึ่งพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติยืนยันว่าจะทำคดีนี้ด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม
โดยในสัปดาห์หน้าจะลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยตัวเองครับ